ช่วงนี้เรามาดูเรื่องของน้ำท่วมกันก่อน
เรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่อุบลนะคะ
แล้วก็ตามจริงก็ดูพี่บินแหละ
เรื่องยอดบริจาคตอนนี้ยอดบริจาคของพี่บิน
เกือบแตะสี่ร้อยล้านบาทแล้วนะคะ

คือพี่บินเขาก็ไปที่ตลาดเจริญศรี
อยู่ที่วารินชำราบไปเอาเงินบริจาคจากพ่อค้าแม่ค้า

เดี๋ยวจะลงพื้นที่แล้วก็จะไปที่อำเภอพิบูรมังสาหาร
ทีนี้คำถามก็คือเอ๊ะวันนี้พี่บินจะได้เจอนายกอีกไหม

อยู่คนละอำเภอเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายโมงวันนี้
นายกไปวารินชำราบก่อนพี่บินเขาไปพิบูลมังสาหารแล้ว
แต่เดี๋ยวเราไปติดตามกันหน่อยละกันค่ะ
ว่าสถานการณ์ช่วงกลางวันแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ

คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอวารินชำราบ

ให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยไม่เฉพาะอุบลเท่านั้นนะ

ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ
อยู่ที่ตลาดเจริญศรีฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ
มาตรงจุดนี้นะครับพี่บินนั้นก็มารับบริจาคเงิน
จากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อที่จะช่วยกันสมทบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่บินกันนะครับ
ว่าหลังจากนี้จะมีภารกิจไปที่ไหนบ้างนะครับ
พี่บินครับหลังจากนี้เราจะไปที่ไหนต่อครับ
เดี๋ยวตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามทีมงานนิดนึงครับ
อาจจะล่องเรือไปด้านในเอาถุงยางชีพไปมอบให้ให้กับ
วันนี้นายกจะเดินทางมาไม่ได้อยู่พบนายกใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยู่ครับต้องขอโทษที่ภารกิจนะครับ.

แล้วตอนนี้ยอดเงินบริจาคมันทะลุเกือบจะสี่ร้อยล้านแล้ว
มันเกินคาดไปมากน้อยขนาดไหนครับ?
มันเกินคาดมาตั้งแต่ร้อยกว่าล้านแล้วครับมันเกินคาด ไม่ ถึงพันล้านนะพี่บิน

ผมว่า น่าจะถึง
ว่าจะไม่นำเงินตรงนี้ไปรวมกับรัฐบาลอย่างแน่นอน

ครับรับไปหลายพันล้านนะครับผมนะฮะ
แล้วเจอน้องคนเมื่อวานที่ว่าให้ให้เศษเงินหรือยังครับ
ยังเลยครับยังไม่ตามหาไม่เจอเลยครับ

นะครับนะน้องคนไหนที่เอาเงินมาให้พี่
บอกว่าอายุสิบขวบเนี่ยนะสิบขวบเนี่ยเอาไหมพี่
พี่อยากเจอน้องมากอยากกอดน้องอยากถามความในใจน้อง
ขนาดบ้านน้องน้ำท่วมแล้วทำไมน้องต้องเอาเงิน
ช่วยเหลือคนอื่นด้วยผมอยากเจอมากครับผม

และนี่นะครับก็คือเป็นเสียงสัมภาษณ์ของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ
แล้วก็เบื้องต้นเท่าที่ผมได้พูดคุยกับทางทีมงาน
ของพี่บินบรรลือฤทธิ์นั้นก็คาดว่าในช่วงบ่ายนั้น
จะไปยังอำเภอพิบูรมังสาหารนะครับ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทธกภัย
ในเขตพื้นที่อำเภอพิบูรมังสาหารนะครับ
แล้วก็วันนี้ผมได้ถามว่าจะอยู่พบนายกหรือไม่
พี่บินก็บอกว่าคงไม่ได้อยู่พบครับ

รายงานจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ

คือตอนนี้พี่บินยังอยู่วารินชำราบอยู่
หลังจากนี้จะไปพิบูลมังสาหารครับ